เอามาดูปัญหาโลกแตกกันหน่อยเรื่องที่จอดรถนะคะ
การจอดรถริมทางสิ่งที่เราสังเกตก็คือไม่ขาวแดง
ไม่ขาวแดงรอจอดได้แหละแต่บางทีมันอาจจะไปขวางหน้าบ้านใคร
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะผู้หญิงคนหนึ่งขับรถไปค่ะ
ไปรับประทานอาหารกับครอบครัวนะคะเห็นฟุตบาทอ้าวไม่มีขาวแดงจอดได้สิ
พอเลี้ยวเข้าไปจอดเท่านั้นแหละค่ะเจ้าของบ้านเดินออกมาบอกว่า
ตรงนี้จอดไม่ได้นะคะมันเป็นหน้าบ้านของดิฉัน
คนขับรถก็เลยโอเคงั้นไปจอดที่อื่น
ในช่วงเวลาที่คิดว่ากำลังจะเลี้ยวรถออกไป
เจ้าของบ้านอีกคนค่ะขับรถมาประกบเลยครับ
บอกเอ้าก็กำลังจะออกไง ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
เธอเป็นผู้หญิงคนที่ลากไม้เบสบอลมาเป็นผู้ชาย
คุยกันดีไม่ได้เหรอแล้วเธอก็ถ่ายคลิปไว้ให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
ถ่ายไปเลยกูแจ้งตำรวจหลายครั้งแล้วตรงเนี้ย
พี่เมื่อกี้หนูขับมาพี่จอดตรงนี้ใช่ป่ะหนูจะมากินข้าว
หนูเห็นพี่ผู้หญิงเขากำลังโบก ใช่ หนูไม่รู้
หนูมาจอดตรงนี้แล้วหนูนึกว่าคันกระบะมันจอดได้
แล้วหนูเห็นพี่ผู้หญิงเขาบอกอะจอดไม่ได้แล้วหนูกำลังจะเลี้ยวออก
พี่มาบีบแต่ตรงนี้ หนูก็เลยถอยมา เออแล้วพอลงมาจากรถเป็นอะไรอะ
เออแล้วพี่ก็ไม่พอใจอะพี่ถามพี่ผู้หญิงได้ อะค่ะจบนะคะ
ใช่ผมเข้าใจเรื่องที่จอดรถนะพี่ พี่หนูเข้าใจหนูเคยเช่าตึกอย่างนี้
หนูไม่ใช่ไม่เข้าใจเมื่อกี้หนูเห็นพี่หนูเตรียมจะเลี้ยวออก
แต่เข้าใจไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่พี่ผู้ชายเขาไม่น่ามาทำแบบนี้ไม่
ไม่สมควรถือของมาไล่ตีคนอื่นพี่ หนูก็มีเด็กมาด้วยนะพี่
อ่า ขอโทษไหมคะจบนะคะ

เออแล้วขับรถมาประกบเขาไม่ให้เขาออกจากที่ที่เขาบอกว่าเขาจะไม่จอดแล้วเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยรัฐบำรุงสิบนะคะอยู่ในอำเภอปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์
คลิปนี้ค่ะพอถ่ายเสร็จเรียบร้อยถูกเอาไปโพสต์ในกลุ่มคนปรานบุรี
ตั้งคำถามว่าถนนสาธารณะเราสามารถจองเป็นที่ส่วนบุคคลได้ด้วยหรือ
แล้วไม้เนี่ยถือมาแบบนั้นคืออะไรเหรอคะทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
คือคำถามก็คือฟุตบาทถนนมันเป็นทางสาธารณะใช่อยู่
มันขวางหน้าบ้านคุณเขาก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าว
สรุปมันเป็นทางสาธารณะหรือเป็นทางเข้าบ้านคุณครับ
ทีมข่าวสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปยังหญิงสาวคนถ่ายคลิปนะคะ
เธอก็เล่ารายละเอียดให้ฟังบอกว่าพี่ผู้หญิงเสื้อสีม่วง
เดินมาห้ามไม่ให้เธอจอดเธอกำลังตีไฟจะเลี้ยวออกไง
เลี้ยวขวาเนี่ยแป๊บแป๊บแป๊บแต่คนที่ถือไม้เบสบอล
ขับรถฟอร์จูเนอร์สีดำตีคู่มาเลยค่ะ
ประกบด้านขวาเราอาจจะไม่เห็นจากมุมนี้นะเพราะว่ารถเขาประกบด้านขวา
แล้วก็ตะโกนบอกว่าหลบไปจะเข้าบ้านเธอก็เอาก็ต้องหลบแหละ
กำลังจะหลบไงคะแต่เธอบอกว่าช่วงนั้นเธอถอยรถช้า
ไม่ถนัดเนาะคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะเธอกลัวจะชนฟุตบาท
และรถฟอร์จูเนอร์ทางขวาสีดำที่ตามมาประกบก็ตะโกนซ้ำมาอีก
จะเอายังไงจะเอายังไงก็เลยเกิดการโต้เถียงกันนิดหน่อย
หลังจากนั้นค่ะผู้ชายลงมาจากรถลากไม้เบสบอล
ทำท่ามาจะทำร้ายเธอค่ะหลังเกิดเหตุเธอบอกไม่ได้แจ้งความนะ
แต่เอาคลิปไปโพสต์เพื่อให้คนปรานบุรีระวังหากต้องไปจอดรถบริเวณนั้น
เขาบอกว่าคนปรานบุรีเห็นแล้วรู้เลยตรงนั้นคือที่ไหน
จริงพูดกันดีก็ได้นะไม่ต้องมาใช้วาจาหรือว่าท่าทางแบบนี้หรอก